มาดูเรื่องของคดีความฝั่งของตำรวจกันบ้างนะคะ
สำหรับกรณีของอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกประวุฒิถาวรสิริค่ะ ล่าสุดนะคะ
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบัน
ออกมายอมรับนะคะว่าตอนนี้พลตำรวจเอกประวุฒิเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยแต่ก็ยังคงมั่นใจว่าจะสามารถตามตัว
กลับมาดำเนินคดีได้เพราะว่าอายุความของคดีนี้
ก็ยาวนานถึงสิบห้าปีค่ะ ความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวน
คดีสำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะคดีที่พลตำรวจเอกประวุฒิ
ถาวรสิริอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และอดีตโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตกเป็นผู้ต้องหาทำผิดกฎหมายอาญามาตรา
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
บนอาคารบายกสองโดยอ้างว่าเพื่อใช้ในกิจกรรมสำคัญค่ะ
เรื่องนี้มันมีการร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีฮะ ผมก็
สอบสวนไปถ้าผบสั่งให้สอบสวน ก็รวบรวมพยานหลักฐานประมวลส่งท่านผบไป
แล้วนะฮะ อยู่ระหว่างเราท่านผบสั่งการนะครับ ข้อมูลของตำรวจพบว่าท่านประวุฒิยังอยู่ในประเทศไทยหรือว่าออกนอกประเทศไปแล้วครับท่านเพราะว่าการเรียกมารับทราบข้อกล่าวหามันก็จะต้องจำเป็นต้องทำด้วยอย่างนี้ครับ เห็นว่าไม่
ไม่ไม่อยู่ในราชอาณาจักร แต่ถ้าผบสั่งให้ให้ให้เป็นไปตามที่เสนอก็ อายุความก็
เรื่องนี้พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุด้วยนะคะว่า
จากการรวบรวมพยานหลักฐานพบข้อมูลว่า

ยังมีทั้งพลเรือนแล้วก็ข้าราชการ
เข้ามาเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดอีกหลายคนค่ะ
ซึ่งตำรวจก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

เป็นไปตามพยานหลักฐานและข้อกฎหมาย